กันต่อเลยนะคะ เรื่องราวของพระจูเลียนนะคะที่มีการถูกแฉว่าไปเสพเมถุนกับ สีกา อืม
ล่าสุดนี้ก็สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการเปิดเผยได้ด้วยว่าเป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็พร้อมใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
จากกรณีที่นายสัตวแพทย์สมชายสิริเทพทรงกรดอายุ สี่สิบหก ปี เน็ตไอดอลชื่อดังออกมาแฉพฤติกรรมของพระจูเลียนอาภาธโร
พระฝรั่งชาวแคนาดาที่หลงไหลกันนั่งสมาธิ ก่อนที่จะตัดสินใจบวชมานานนับสิบปี
ก็มีบทบาทในการเผยแผ่ศาสนาแล้วก็ช่วยเหลือชาวไทยภูเขาในพื้นที่สูง
ได้ฉายาว่านักบุญแห่งขุนเขาออกมายอมรับว่ามีการเสพเมถุนสีกาจริงๆ
ล่าสุดก็ลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวานนี้ที่วัดจอมแจ้งอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
พระจูเลียนออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่ายกเลิกการเข้าไปพบกับเจ้าคณะอำเภอสบเมย
โดยได้แวะพักรอรถที่วัดจอมแจ้ง ยืนยันพร้อมที่จะลาสิกขากับพระอุปชา
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและไม่ว่าจะอยู่ในผ้าเหลืองหรือไม่อย่างไร
ก็สามารถปฏิบัติธรรมแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้ หลังจากลาสิกขาแล้วก็จะเดินทางไป
ปฏิบัติธรรมต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดสักประมาณ สามถึงสี่ เดือน
จากนั้นก็จะกลับมาที่บ้านปู่ทาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
เพราะว่าเป็นสถานที่สงบสันโดษขณะที่ชาวบ้านก็ไม่มีใครรังเกียจตัวเองแต่อย่างใดค่ะ ครับ

ผมทำผิดไม่มีใครไม่เคยทำผิดไม่มีใครดีทุกอย่าง
แล้วก็จะย้ายไปอยู่ อำเภอจังหวัดร้อยเอ็ด ประมาณสามสี่เดือน.
นี่เป็นภาพแล้วก็เหตุการณ์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนที่จะลาสิกขานะคะ

หลังจากศึกก็เดินทางไปที่วัดบ้านแปะในตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทอง
ก็ไปลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการพูดคุยบอกเล่าถึงรายละเอียดด้วยนะคะ
โดยก่อนที่จะมีการทำพิธีลาศิกขา
พระจูเลียนยอมรับว่าเมื่อหกปีก่อนเนี่ย
มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
จากนั้นสองปีผ่านไปมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวชาวไทยอีกคน
ที่สำนักสงฆ์หมู่บ้านปู่ทาในตำบลแม่สามแลบนะคะ
ที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องศร
ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ได้จำพรรษาอยู่
โดยหญิงสาวชาวไทยคนนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดน
แล้วก็เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่สำนักอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
หลังจากเดินทางกลับก็ช่วยก็มีการติดต่อกันตลอด
ซึ่งหญิงคนนี้ต้องการจะแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวด้วย
แต่ว่าตนเองมีความต้องการที่จะอยู่ปฏิบัติธรรมมากกว่า
จึงปฏิเสธก่อนจะบล็อกการติดต่อไปในที่สุด
หลังจากนั้นก็มีการปรึกษาพระอุปัชฌาย์
จนนำไปสู่การลาศิกขาในครั้งนี้ค่ะ อืม